คุณผู้ชมจำอุบัติเหตุนี้ได้ไหมที่เป็นกระบะขับมา
แล้วเหมือนจะเสียหลักพุ่งข้ามเกาะกลาง
แล้วไปชนมอเตอร์ไซค์ ที่ไปชนหน้าโรงเรียนอะ เออจำได้ จำได้

คุณผู้ชมฮะเมื่อวานนี้เนี่ยตัวพี่ชายครับ
พี่ชายของน้องคนหนึ่งที่เสียชีวิตนะก็ทนไม่ไหว
เขาเห็นคนที่ขับกระบาดที่ก่อเหตุ
มาร่วมงานแล้วมาขอเข้ามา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

และคนที่ระงับอารมณ์ไม่ได้มากที่สุดเนี่ยก็คือพระศรีชนนั่นเองพี่ชายของน้องตอง
ห่มจีวรบวชหน้าไฟอยู่เลยปรีเข้าไปชก
แล้วก็ขับไล่ให้ในการออกไปจากสารา
เมื่อสักครู่ก็มีบรรดาญาติเนี่ยบอกแล้วนะแก่ขนาดนี้แล้วยังคิดไม่ได้อีก
อันนี้หมายถึงในการคนขับกระบะนะ
ส่วนในการที่มาร่วมพิธีชาปนกิจศพครับ
บอกว่าจริงเขาตั้งใจมาขอขมาศพ
เพื่อจะส่งดวงวิญญาณของน้องตองผู้ตายจริง
ก่อนหน้านี้เขาเดินทางไปร่วมงานศพ
ขอเข้ามาเพื่อนของน้องตองที่เสียชีวิตมาแล้วเช่นกันครับ
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเขายืนยันเขาไม่ได้ตั้งใจจริง

หลังจากเหตุการณ์ชุลมุนนายการเนี่ยต้องกลับไปโรงพักอีกรอบหนึ่ง

คือตัวเขาเองก็บาดเจ็บไปเหมือนกันนะ
เข้าฝึกอ่อนแขนซ้ายไป
ตำรวจก็คุมตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมในบางประเด็น
พระศรีชนหรือว่านายศรีรชนพี่ชายของน้องต่อเนี่ยบอกว่า

ไม่ว่าจะเจอคนขับกระบะที่ก่อเหตุที่ไหนนะ

คือพี่โมโหมากจริงโมโหตั้งแต่วันที่แบบรู้ข่าวเลย

ต่อให้มาบวชหน้าไฟต่อให้นุ่งจีวอนอยู่
ทนไม่ไหวครับเพราะตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ย
เห็นว่าในการคนขับกระบะยังไม่มาขอโทษสักคำเลย
แม้กระทั่งมาที่งานก็ยังไม่เอ่ยคำขอโทษ
นี่ไงคือหมายความว่าไม่มาขอโทษครอบครัว

แต่ไม่มีการเอ่ยปากขอโทษครอบครัวผู้สูญเสียเลยอะ

นี่ต้องเข้าไปห้ามทั้งตำรวจทั้งญาตินะฮะ
อุบัติเหตุนั้นก็เกิดขึ้น ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมครับ
กล้องวงจรปิดก็บันทึกไว้ได้ชัดเจนเลยนะครับ
ว่ารถกระบะนี่ฮะขับมาเร็วพอสมควรเหมือนกัน
แล้วเสียหลักฮะข้ามเลนไป
ไปชนมอเตอร์ไซค์ของน้องตองกับเพื่อนครับ
ซึ่งเป็นเด็กนักเรียนหญิงอายุสิบห้าปีทั้งสองคนที่ขับผ่านมาพอดี
ทั้งคู่เนี่ยโอ้โหลอยกระแทกพื้นถนนครับ

จุดเกิดเหตุก็คือหน้าโรงเรียนมัธยมบ้านค่ายครับ